จากการที่กรมสรรพสามิตเขามีการเพิ่มเทคโนโลยีในการตรวจสอบนะครับแล้วก็ป้องกันการลักลอบ
นำน้ำมันเนี่ยออกไปขายยังนอกราชอาณาจักรไทยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะที่บริเวณตะเข็บชายแดน
ทำให้ช่วงห้าปีที่ผ่านมาสามารถลดเรื่องของคดีนี้เหลือเพียงศูนย์คดีเท่านั้นครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณสิริพักกมลตรายตรึงตรีคูณครับ
รถบรรทุกน้ำมันส่งออกทุกคันที่เข้ามาที่จุดตรวจสอบสินค้าหรือด่านช่างบริเวณด่านศุลกากรแม่สายจังหวัดเชียงราย
จะถูกตรวจสอบน้ำหนักด้วยเทคโนโลยีที่กรมสรรพสามิตพัฒนาขึ้น
ซึ่งต้องตรงกับข้อมูลที่บันทึก ตั้งแต่ต้นทางที่โรงกลั่น ปริมาณน้ำมัน บริษัทผู้ส่งออก วันและเวลาที่รถออกจากโรงกลั่นหรือคลังน้ำมัน
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบปริมาณน้ำมันและฝาถังจะต้องอยู่ในสภาพดี
ตัวซีลฝาถังต้องไม่ถอดหรือตัดซีลออก
พร้อมกับใช้สารเพื่อตรวจสอบน้ำมันในรถบรรทุก
หากพบว่าน้ำมันมีส่วนผสมของน้ำเปล่าจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้

มีการลักลอบนำน้ำมันออกจากรถและผสมน้ำเปล่า
เพื่อทำให้ปริมาณน้ำมันตรงกับข้อมูลที่แจ้งกับกรมสรรพสามิต
การตรวจสอบรถบรรทุกขนส่งน้ำมันด้วยระบบเทคโนโลยีและนวัตกรรม
จะใช้เวลาทั้งสิ้น สิบ นาทีต่อคันค่ะ
ผลจากการใช้เทคโนโลยีแบบนี้เข้ามาตรวจสอบการขนส่งน้ำมันบริเวณชายแดน

กรมสัมภาษามิตรสามารถที่จะป้องกันการลักลอบส่งออกน้ำมันแบบผิดกฎหมาย
ลดลงเหลือศูนย์คดีจากเดิมคือ หนึ่งพัน คดีค่ะ
และกรมก็คาดหวังด้วยนะคะว่าการใช้เทคโนโลยีแบบนี้
จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บได้เพิ่มขึ้นสูงถึงร้อยละห้าถึงสิบ
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ

กรมสรรพสามิตติดตั้งระบบเทคโนโลยีป้องกันการลักลอบ

กระจายใน สิบสาม ด่านศุลกากร
จากทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ด่านศุลกากรทั่วประเทศ
และจะเร่งติด ตั้งระบบ เทคโนโลยี ให้หมดทุกด่านโดยเร็วความเคลื่อนไหวนิด นึงแค่นั้นแหละ
เพราะแต่ละปีกรมสรรพสามิตได้ยกเว้นอากรสินค้าน้ำมันและผลิตภัณฑ์ส่งออก
และนำเข้าเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท
จากจำนวนรถขนส่งน้ำมัน สี่หมื่น คันต่อปี
คิดเป็นเม็ดเงินภาษี หกหมื่นห้าพัน ล้านบาท
จึงจำเป็นต้องมีกระบวนการควบคุมการขนส่งน้ำมันของผู้ประกอบการอย่างเข้มงวด
เพื่อเกิดความโปร่งใสและเป็นธรรม
และเพื่อควบคุมการขนส่งน้ำมันส่งออกตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง
กรมสรรพสามิต ยังร่วมกับหน่วย งานที่เกี่ยวข้อง ไม่มีนะ
ติดตามเส้นทางการเดินรถในไทยแบบเรียลไทม์
โดยเชื่อมโยงข้อมูลไปยังศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามทันที
เพื่อไม่ให้มีการลักลอบถ่ายน้ำมันระหว่างการเดินทาง
สิริพักษ์กมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน